ความเร็วที่ปรากฏในสำนวนการสอบสวนในคดีนั้นเนี่ยอาจจะไม่ใช่ความเร็วที่สามารถรับฟังเป็นผลยุติได้
นอกจากที่ ท่านผู้เชี่ยวชาญจะให้ความเห็นแล้วเนี่ยนะครับท่านผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็ได้แสดงวิธีการคำนวณตามหลักวิชาการประกอบด้วย
แต่สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันไม่ปรากฏอยู่ในสำนวนการสอบสวน จึงมีคำสั่งให้พนักงานสอบสวนทำการสอบสวนพยาน
ตอนนี้ เรากำลังหาความเร็ว ที่เป็นที่ยุติ
ผมไม่ได้บอกว่าเป็นความเร็วที่ถูกต้องนะ เราต้องการความเร็วที่เป็นที่ยุติว่า ความเร็วที่มีการมีการเฉี่ยวชนกันในขณะเกิดเหตุนั้นเนี่ย
มันเป็นความเร็วเท่าไหร่ ให้ได้ความเห็นที่น่าเชื่อถือที่สุด

เพราะว่าอย่างข่าวที่ออกมาเมื่อวานี้นะคะ
ชุดชุดย่อยของชุดอาจารย์วิชามหาคุณที่นายกตั้งขึ้นมาเนี่ยนะคะก็มีการเรียกหลายคนเข้าไป

ในขณะที่วันนี้จริงแล้วถ้าตามข่าวที่ออกมาเนี่ยนะคะ
วันนี้ต้องมีความคืบหน้าในชุดการตรวจสอบการทำงานของตำรวจนะคะ

แต่ว่านักข่าวก็เพิ่งจะรายงานเข้ามาว่าช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ก็เพิ่งจะเป็นผบตรที่เข้าไปในชุด
เพื่อที่จะให้ข้อมูลต่างๆของชุดคณะกรรมการตรวจสอบนะคะทีนี้เราก็เลยยังไม่แน่ใจว่าตลอดทั้งบ่ายนี้จะจะได้คำตอบออกมาวันนี้หรือไม่คือพอเสร็จแล้วจะมีการนั่งแถลงข่าวตอบคำถามพี่น้องสื่อมวลชนหรือเปล่านะคะคือไม่
จะเป็นชุดไหนตอนนี้ทุกคนต้องการคำตอบหมดเลยนะคะ
แต่ที่แน่เมื่อสักครู่นี้ตอนต้นรายการที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
เป็นการทำงานอีกอีกขยักหนึ่งของการทำงานตรวจสอบเรื่องนี้ของทางอัยการนะคะ

คือเป็นชุดที่บอกว่าจะมีการตั้งคณะทำงานขึ้นมา
เพื่อทำเรื่องของการสั่งคดีใหม่นะคะ
ซึ่งเรื่องที่จะตั้งขึ้นมานี้ก็จะเป็น
ถ้าดิฉันเอาภาษาชาวบ้านที่เรียนเข้าใจนะคะ
คือในเมื่อมันอีลุงตุงนังแล้วก็เกิดคำถามมาก

แล้วก็เรียกกันมาใหม่เลยโดยเฉพาะ
สองคนที่เรียกแน่ๆคืออาจารย์สะทนนะคะ
อาจารย์สะทนจากวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยนะคะ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะท่านอดีตรองผู้ว่า
ก็คือดรสามารถที่ก็เคยมารายการเราแล้ว

ฉันยังไม่พูดถึงตัวละครท่านอื่นนะคะที่
ที่อยู่ในระหว่างสองสัปดาห์นี้

อันนี้จะเป็นสิ่งสำคัญที่จะเกิดขึ้นในชุดของอายการ

ก็จะเป็นเรื่องของสารเสพติดกรณีโคเคนนะคะอ่า
แต่ว่า ผู้เล่นไม่ใช่ผู้เล่นใช้คำนี้เดี๋ยวหวาดเสียว
ตัวละครหลักในข่าวนะคะ
สามสี่ท่านเนี่ยดิฉันรอวันพฤหัสค่ะคุณผู้ชม
ว่าจะไปไหมนะคะไม่ว่าจะเป็นรองอายการสูงสุดนะคะ
รองเนธนะคะหรือว่าทนายความของผู้ต้องหานะคะ
ซึ่งแต่จริงตัวทนายความเองเราอาจจะถามเขาน้อยหน่อยก็ดีนะคะ
เพราะว่าคือณตอนนี้เราต้องเข้าใจว่าโดยสถานะเขาแล้ว
เขารับงานใครรับเงินใครเขาต้องทำงานเพื่อเพื่องานเขานะคะ
แต่ว่าตอนนี้สิ่งที่เราควรจะพุ่งมาคือหน่วยงานของรัฐ
ซึ่งสังกัดกระบวนการยุติธรรมต่างหากที่ตอนนี้
ฉันอาจจะใช้คำว่า ไม่รู้จะหาทางลงแบบไหนนะคะ
วันนี้หนึ่งท่านที่ที่ฉันเชิญมาอาจารย์ก็คงตอบรับมาด้วยความอึดอัด
เพราะว่ารายการก็แบบว่าโทรอยู่ได้นะคะ
อาจารย์เป็นกรรมการช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมาย

ดรสมบัติวงกำแหงสวัสดีค่ะอาจารย์

จริงอาจารย์สมบัติจัดรายการมาตั้งนานตั้งนาน
สอนหนังสือมาตั้งเยอะตั้งเยอะ
แต่ดิฉันเพิ่งจะเห็นอาจารย์สมบัติอึดอัดในช่วงแค่ไม่ไม่กี่สัปดาห์นี้เองนะคะ

ใช่ครับ จริงแล้วเวลาให้ความรู้กับประชาชนทั่วไปเนี่ย
เวลาเราคุยเรื่องปัญหากฎหมายเป็นสิ่งที่ทำให้ประชาชนได้เรียนรู้นะครับ
แต่กรณีนี้ไม่รู้จะถ่ายทอดให้ประชาชนได้เรียนรู้เกี่ยวกับบทเรียนเรื่องอะไร

เพราะว่าเป็นปัญหาที่ทำให้กระบวนการยุติธรรมขณะนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักพอสมควรเลย
ในกลุ่มของนักกฎหมายเองไม่ว่าจะเป็น ตุลาการอายการทนายความอะไรต่างเนี่ย
เรามองคดีนี้เป็นเรื่องที่มันอย่างที่สังคมเห็นนะครับ
มันกระทบกระเทือนความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมพอสมควรเหมือนกัน ทั้ง ค่ะ
ทั้งที่จุดสำคัญที่สุดที่เราจะต้องยึดถือไว้ช่วงนี้เป็นวันละเพียร
เพราะฉะนั้น ในกลุ่มของนักกฎหมายเนี่ยเขาก็จะถือเรื่อง เราจะต้อง ถือคำกล่าวของพระบิดาคือ
และก็ในส่วนของขบวนการยุติธรรมเองเนี่ยสิ่งที่เราต้องยึดถือไว้ให้มั่นที่สุดก็คือเรื่องความยุติธรรม
เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เราเราก็มองเรื่องความยุติธรรมเป็นหลัก
แต่กระบวนการที่ออกมาเนี่ยมันเป็นกระบวนการหนึ่งในการอำนวยความยุติธรรมซึ่งแต่ละคนก็มองว่าตัวเองเนี่ยอำนวยความยุติธรรมอย่างเต็มที่แล้ว
แต่ในมุมมองที่ออกมากับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นในกระบวนการยุติธรรม
ค่ะอาจารย์จริงๆแล้วเนี่ยนะคะการการที่กรรมาธิการสภาเรียกไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย เป็น เป็นประชุมที่คนจับตามองเยอะแต่ว่าตัวละครหลายๆท่านที่อยู่ในในข่าวเนี่ยนะคะไม่ ได้ไปนะคะครับครับ
โดยเฉพาะรองอัยการสูงสุดนะคะซึ่งท่านสั่งไม่ฟ้องนะคะแล้วก็เป็นที่มาของข่าวใหญ่ข่าวนี้
รวมถึง ตำรวจที่เกี่ยวข้อง ยกตัวอย่างเช่นตำรวจที่มีการคำนวณตัวเลขแล้วก็มีการเปลี่ยนตัวเลขสองครั้งแล้วก็ครั้งล่าสุดก็เปลี่ยนกลับไปเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะคะ
คุณผู้ชมจำทางพันธุ์ตำรวจเอกธนสิทธิ์ได้ใช่ไหมคะทราบว่าตอนนี้ท่านต้องเครียดมาก
เครียดมากเพราะจะสังเกตได้ว่าแทบแทบจะไม่มีคำพูดใหม่ของของพลตำรวจเอกธนสิทธิ์ออกมาเลยนะคะคือไปตามการเรียกของคณะกรรมการตรวจสอบล้วน
ตัวเลข๑๗๗มาเป็น๗๙แล้วก็กลับไปเป็น๑๗๗แล้วนะคะและนอกเหนือจากนี้ก็ยังมีตัวละครที่อยู่ในส่วนของเชียงใหม่อีกหลายตัวละครโดยเฉพาะการเปิดขึ้นมาของสื่อมนต์ชนที่บอกว่าเอ๊ะตกลงความรู้จักกันความเป็นเพื่อนเป็นรุ่นผีรุ่นน้องเรียนหลักสุดเดียวกันหรืออะไรกันแล้วแต่กันมาเนี่ยตกลงมันมีผลต่อค
คำถามคือจริงๆแล้วโดยเรื่องเองเนี่ยไม่ ไม่ไม่จำเป็นต้องตรวจสอบตัวทนายเลยก็ได้ป่ะคะเพราะว่าเขาเป็นเอกชนนะคะเขาทำงานให้ใครเขาย่อมต้องทำงานเพื่อเพื่อให้ได้ผลสำลิดของการจ้างงานของเขาคือ ในในส่วนของนักกฎหมายคิดว่าจำเป็นต้องตรวจสอบความ การทำงานของทนายด้วยเหรอคะ คือจริงในส่วนของกรรมาธิการเนี่ยอาจจะมองว่า

ตอนนี้ ทนายความที่มีทะเบียนอยู่ในสภาทนายความผมเคยเป็นผู้อำนวยการสำนักฝึกอบรมอบรมวิชาว่าความนะครับ ก็ในช่วงสมัยที่ผ่านมาเมื่อ ห้าเก้าถึงหกสอง เนี่ยผมเป็นผอ.ค่ะ อยู่

ดังนั้นการอบรมและเด็กสอบอนุญาตออกมาก็ประมาณ เจ็ดแปด หมื่นคน

แต่ขณะนี้จำนวนเยอะแยะ เจ็ดแปดหมื่นคนนี้อาจจะไม่รู้จักกัน

ที่ฉันถามรุ่นที่ตอนนี้น่าจะเป็นนักกฎหมายใหญ่

เป็นนักกฎหมายอาวุโสที่ขับเคลื่อนกันอยู่
คือ เจ็ดแปดหมื่น คนจริงทำงานหลักๆมันก็จะ อยู่สักประมาณ หมื่นคน

ร่าวนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ทำงานในเรื่องต่างเองเนี่ย
ยิ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นผู้อาวุโสเนี่ยก็น่าจะรู้จักกันนะครับ อ่า
คืออาจจะเรียนด้วยกันมาสมัยมัธยมอาจจะเจอกันตั้งแต่เป็นเพื่อนสมัยมหาวิทยาลัย
อาจจะอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะอาจารย์
คือคดีนี้ในมุมมองของนักกฎหมายเนี่ย
เอาความเป็นทนายดีกว่าเอาความเป็นทนายก่อนอาจารย์
ทนายรุ่นใหญ่ใหญ่ด้วยกันเนี่ย
คือไม่ใช่แค่ตามข่าวนี้แบบทนายกันหรอกค่ะ
คือจะต้องรู้จักกันบางคนอาจจะเคยไปเป็นกรรมธิการด้วยกันนะคะ
บางคนอาจจะเคยเรียนด้วยกันคือเพื่อนฝูงกันทั้งนั้นเนี่ย
ส่วนใหญ่แล้วที่ดูประเด็นเรื่องคดีนี้เนี่ย

ดูประเด็นอะไรเป็นหลักคือถ้าถ้ามองในรูปคดีนะครับ
ในรูปคดีเนี่ยลักษณะของคดีจราจรเนี่ยค่อนข้างชัดเจนว่า
คดีแบบนี้เนี่ยผมเปรียบเทียบให้ให้ฟังอยู่บ่อยอยู่เหมือนกันว่า
ให้เปรียบเทียบกับคดีของเสี่ยเบ้น ค่ะ
คือตัวเสียเองก็คงไม่ไม่อยากจะให้เปรียบเทียบนัก

ในการทำหน้าที่ของทนายความก็คงต้องมองในรูปคดีว่า
ในรูปเรื่องต่างเนี่ยเป็นแบบไหนอย่างไร
ถ้ากระทำผิดจริงในลักษณะของการอำนวยความยุติธรรมก็คือ
มันก็ต้องเข้าไปสู่ระบบการเยียวยา
เพื่อให้สารพิจารณาให้ความเป็นธรรมให้ความเมตตา
เพื่อเปิดโอกาสให้ทุกคนกลับมาอยู่ร่วมกันได้อย่างได้อย่างปกติสุข
เพราะฉะนั้นในกรณีที่เกิดคดีอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ย
การแก้ปัญหาตรงนั้นอันนี้เป็นโมเดลปกติเลยนะครับ

คือคั่วมันมาจากว่าถ้าตัวเจ้าตัวมองว่าตัวเองผิดไงคะ
ใช่ครับทีนี้ถ้าถ้าเผื่อไม่ผิดมันก็คงทนายความเนี่ย

โดยข้อที่จริงนี้เป็นแบบไหนอย่างไร
ถ้ามีพยานหลักฐานยืนยันพิสูจน์ได้ว่าตัวลูกความเราไม่ได้ทำผิดแน่นอนที่สุด
หรือหรือต่อให้รู้ข้อเท็จจริงที่อาจจะมองได้ว่าคนจ้างเราทำผิดเนี่ย
คือยังไงก็ยังมีหน้าที่เพื่อต่อสู้ให้ อย่างน้อยก็ รับโทษเบาที่สุดอย่างนี้ป่ะคะอาจารย์

คือหลักเนี่ยถ้าผิดต้องหาทางให้เบา
ใช้ดุลพินิจในการ กำหนดโทษที่เบาลงให้โอกาสรอลงอาญา
แต่ถ้าไม่ผิดเราก็ต้องนำพยานหลักฐานเข้าไปพิสูจน์ทั้งหมด
เพื่อพิสูจน์ว่า ตัวลูกความเราไม่ได้ทำผิด
อันนี้เป็นหน้าที่ของทนายความเลย
แต่ทีนี้ในส่วนของการใช้กลไกกรรมาธิการสภา
ซึ่งตอนนั้นอาจจะจำเป็นต้องพูดถึงว่ามันเป็นสมัยสนชด้วยเนี่ยนะคะ
คือกลไกนี้ตกลงมันเป็นที่ยอมรับว่ามันเป็นวิธีปฏิบัติปกติเลยไหมคะ

ผมได้มีโอกาสไปเสวนาที่มธุรกิจบัณฑิตนะครับพูดประเด็นนี้อยู่เหมือนกันว่า
ในกระบวนการยุติธรรมปกติเนี่ยมันจะพอเกิดเหตุขึ้นไปเนี่ย
ตำรวจก็จะลงพื้นที่ทำการรวบรวมพยาหลักฐานทั้งหมด

เสร็จแล้วก็จะส่งอายการเป็นคนสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้อง
แล้วถ้าอัยการสั่งฟ้องเสร็จก็จะส่งขึ้นสู่ศาล
เพื่อนำสืบพยานหลักฐานและก็ชั่งน้ำหนักพิจารณาพิพากษาคดี
ทีนี้ในในกระบวนการทั้งหมดเนี่ย ทางในส่วนของอายการเขาก็บอกแล้วว่า
มีกระบวนการหนึ่งที่เข้ามากลั่นกรองมากกว่าที่กฎหมายเขียนไว้
ก็คือเปิดช่องให้มีการร้องขอความเป็นธรรมในชั้นอายการ
เพราะฉะนั้นขณะนี้มีการร้องขอความเป็นธรรมเป็นธรรมในชั้นอัยการเนี่ย
เมื่อร้องเข้าไป อัยการก็จะพิจารณาให้ความเป็นธรรม
ด้วยการดูประเด็นที่ร้องขึ้นมาว่าประเด็นที่ร้องเนี่ย
อาจจะบอกพยานหลักฐานยังไม่ครบตรงนั้นมีจุดที่น่าสงสัยอะไรอย่างไร
ก็ให้ทำการสั่งให้พนักงานสอบสวนทำการสอบพยานหลักฐานเพิ่มเติม
ถ้าอายการมองแล้วว่าเรื่องเขาร้องขอความเป็นธรรมเนี่ย
นาจากพยานหลักฐานทั้งหมดไม่มีเหตุที่จะ ให้ไปสอบพยานใหม่
ก็จะดำเนินการส่งในชั้นศาลเลย อันนี้คือกระบวนการปกตินะครับ
ทีนี้จุดอ่อนที่เกิดขึ้นจากเรื่องนี้ทั้งหมดที่เราเห็นในตอนนี้จากกรรมการที่สอบข้อเท็จจริงออกมานะครับ
ก็ยืนยันออกมาแล้วว่า มีการร้องขอความเป็นธรรมในช่วงแรกเราก็อาจจะทราบว่าตั้งห้าหกครั้ง
แต่เมื่อวานเนี่ยที่มีเป็นข่าวมาก็บอกว่าท่านอาจารย์บวรศักดิ์ใช่ไหมฮะ
บอกว่ารวมแล้วสิบครั้งคือมันร้องทั้งฝ่ายทั้งฝ่ายผู้เสียหายทั้งฝ่ายตัวผู้ต้องหาทั้งหมด
ร้องสอบกันไปสอบกันมาแล้วทำให้คดีมันมันล่าช้ามามาก
ตรงนี้มันเลยกลายเป็นกระบวนการที่ในคราวนี้ทำให้เราเกิดข้อสังเกตว่าเอ๊ะ
จุดที่อำนวยความเป็นธรรมขึ้นมาเนี่ยการกลั่นกรองคือแน่นอนที่สุด
กระบวนการสอบสวนกระบวนการสั่งฟ้องเกิดจากคนจากตำรวจ ที่สรุปสำนวนมา
ถ้าร้องขอความเป็นธรรมและอายการเห็นว่ายังไม่ครบถ้วนก็สั่งสอบเพิ่ม
อันนี้เป็นการคุ้มครองประชาชนนะครับให้ได้รับความยุติธรรมจริง
แต่ปรากฏว่าพอร้องไปร้องมาเป็นสิบสิบครั้งเนี่ยตรงนี้คืออะไร
เริ่มเกิดคำถามขึ้นแล้วครับว่ามันคืออะไรทำไมต้องสอบเยอะขนาดนั้น
แล้ว มันอยู่ในช่วงนี้หรือเปล่าที่มีการร้องขอความเป็นธรรม
แล้วทำให้คดีขาดอายุความไปหลายเรื่องเห็นไหมฮะ
จุดนี้มันก็เลยเป็นคำถามที่ตั้งแต่วันแรกที่คุณจอมขวัญถามผมมาบอกว่า
อันนี้เป็นการใช้ การประวิงเวลาเพื่ออะไรบางอย่างหรือเปล่า

อันนี้ก็ไม่ทราบนะครับเพราะจากรูปเรื่องเนี่ยมันทำให้น่าสงสัย
แต่เรื่องนี้ในที่สุดเนี่ยก็มีข่าวมาเหมือนกันว่า
ท่านก็สั่งว่ายุติการร้องขอ ความเป็นธรรมในเรื่องนี้

คือในการใช้การร้องขอความเป็นธรรม

คือการร้องขอความเป็นธรรมไปที่อายการเนี่ยคือไม่ใช่ว่าไม่ได้ได้

ใช่ได้จนกระทั่งอายการสั่งหยุดนะคะ
คือไม่ใช่ไม่เคยให้นะคะคือให้ก็ตามสิทธิ์เลย
แต่ทีนี้ที่เรียนสงสัยแล้วเดี๋ยวจะมีคำถาม

แล้วก็เขาก็ดูคดีคุณวรยุทธ์นี่แหละ
ก็เลยมาร้องกรรมธิการช่วยคุณศิระแหละนะคะอาจารย์
ก็คือว่ากลไกการไปร้องที่กรรมธิการสนช
เพื่อให้เหมือนกับส่งเรื่องมาที่อายการเนี่ยคือตกลงแล้ว
อันนี้มันเป็นวิธีปฏิบัติทั่วไปของคนเวลาสู้คดีกันได้ใช่ไหมอาจารย์
กฎหมายวิธีพินาความที่ผมพูดมันจบแค่นั้นฮะ

ยุติเท่ากับคำสั่งฟ้องคดีของอายการเนี่ย ยุติแล้ว
ก็ต้องส่งคดีขึ้นสู่ในชั้นศาล
แต่คราวนี้คราวนี้คำถามที่คุณจอมขวัญถามเมื่อสักครู่เนี่ย
มันมีกระบวนการร้องขอความเป็นธรรมเหมือนกัน
แต่ไม่ได้ร้องขอความเป็นธรรมที่ที่อายการ
ไปร้องขอความเป็นธรรมกับกรรมธิการ

ตกลงแล้วกรรมธิการรับร้องขอความเป็นธรรม

เพราะฉะนั้นถ้าดูในแง่ของการบริหาร
คืออำนาจมีนิติบัญญัติบริหารตุลาการเนี่ยฮะ
อำนาจนี้อาจจะเป็นอำนาจในในเชิงของอำนาจบริหารก็ได้นะครับ
ในการที่ประชาชนได้รับความเดือดร้อน
ทางสสซึ่งเป็นผู้แทนอะไรต่าง
ก็ดูแลบรรเทาทุกข์ให้กับประชาชน
เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะตรวจสอบเรื่องอะไรต่างได้
แล้วก็มีกฎระเบียบมีอะไรรองรับทางกรรมธิการ คือ

เพื่อเข้ามาดูแลและคุ้มครองประชาชน

ตกลงแล้วกรรมธิการมีอำนาจที่จะสอบพยานเพิ่มเติมหรือไม่
คือดิฉันดูจากดูจากบันทึก การประชุมของกรรมาธิการนะคะอาจารย์
คือเรียนพอจะอาจจะใช้ภาษากฎหมายไม่เหมือนนักกฎหมายนะ
แต่เรียนเข้าใจความว่าเหมือนกับเป็นการไปร้อง
เพื่อให้ตรวจสอบสิ่งที่ตัวเองไปร้อง

แล้วก็อายการใช้ดุลพินิษฐ์ต่างนั่นแหละ

แต่คือพอมันบรรยายในการประชุมเสร็จแล้วดิฉันก็เลยจะถาม
คือเรียนไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนด้วยซ้ำไปนะอาจารย์ว่า
ถ้าคดีนี้มันไปร้องผ่านกรรมธิการ
แล้วมันมีผลต่อการพิจารณาของอายการได้ต่อคดีเนี่ย
คือก็ไม่ควรจะตัดสิทธิ์ว่ามันควรจะเกิดขึ้นทุกคดีก็ได้นะ

เพราะเพราะว่า คดีเนี่ยที่ดิฉันจะหาอาจารย์สมบัติเนี่ยค่ะคือเขาก็เห็นแบบนี้

ซึ่งดิฉันก็สนับสนุนว่าไปเลยค่ะ
เนี่ย กลไกของอำนาจนิติบัญญัติบริหารตุลาการเนี่ยมันควรจะแยกจากกันใช่ไหม
ถ้ามันรวมกันอยู่แล้วไม่แยกให้ชัดเนี่ย
กลายเป็นอำนาจในเส้นทางที่จะอำนวยความยุติธรรมในการสั่งฟ้องคดีเนี่ย

อายการสั่งดำเนินคดีดำเนินการทุกอย่างถูกต้อง

แต่แน่นอนข่าวออกมาชัดเจนก็คือว่า
ก็เพียงแค่ตรวจสอบข้อได้จริงเพียงแค่ดูรายละเอียด
แล้วเห็นข้อบกพร่องตรงไหนก็ส่งให้อัยการ เป็นผู้ดำเนินการ
แล้ว คำถามตัวโตอีกเหมือนกันก็คือ
เมื่อสั่งยุติการพิจารณาเรื่องร้องขอความเป็นธรรมแล้ว
ในที่สุดทำไมมีเรื่องสั่งไม่ฟ้องออกมาได้
คำถามตรงนี้มันก็คือคนที่ต้องพิจารณาสั่งนั่นแหละ
ตอบคำถามให้กับสังคมได้รับรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นณช่องว่างตรงนี้
ทำไมถึงไปสอบเพิ่มเติมทำไมถึงใช้พยานหลักฐานเพิ่มเติมมา

เดี๋ยวดิฉันจะให้อาจารย์ได้ได้ชมภาพของคดีเมื่อวานนี้ที่เราคุยกันนะคะคุณผู้ชม
อนุญาตคุณพ่อคุณแม่อีกครั้งนะคะถ้าได้ชมอยู่อยากจะให้อาจารย์ลองดูว่า
คือลักษณะความสงสัยของพ่อแม่ซึ่งเสียลูกสาวไปเนี่ยนะคะ
เขาก็สู้มาโดยลักษณะของการที่มีการตรวจวัดความเร็วลงไปวัดพื้นที่
อันนี้ตำรวจทำให้นะคะมีการร้องมีการร้องเพื่อให้มีการสอบสวนเพิ่มเติม
คือเขาใช้สิทธิ์เต็มที่นะคะแล้วตำรวจก็ทำให้เต็มที่ค่ะ
คือตำรวจสั่งฟ้องนะคะส่งไปอายการอายการสั่งไม่ฟ้อง
ทีนี้ตำรวจเห็นแย้งเห็นแย้งเสร็จแล้วก็เลยมีการสั่งให้
มีการสอบเพิ่มพอสอบเพิ่มเนี่ยก็มีการลงไปเพิ่มข้อมูลมา
ถึงเรื่องของความเร็วรถนะคะจุดที่อาจจะทำให้รถสองคันไป
ไปกระแทกกันได้ถ้าอาจจะเกิดแบบนั้นจริงเนี่ยนะคะต่างต่างนานาแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย
ตามข่าวคืออายการสูงสุดก็คือสั่งไม่ฟ้อง
อันนี้ถ้าเราเข้าใจความหมายเดิมก่อนก่อนเกิดข่าวคุณวรยุทธ์
ในช่วง สองสาม สัปดาห์นี้นะคะ คือจบเท่านี้ละ ครับ

แล้วสุดท้ายคือสั่งไม่ฟ้อง

ช่วงสองสามสัปดาห์นี้ที่ผ่านมา
ถ้ามันมีมาตรฐานที่มันใช้ได้กับบางคดี
คำถามคือการที่คุณพ่อคุณแม่สองท่านจากจันทบุรี
เดินทางมาหาคุณศรีระ เขาก็ต้องมีความหวังด้วยสิคะ
ว่ามันอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นได้สักครู่ค่ะ

มีเรื่องของคุณบอสวรยุทธ์ด้วยไหมคะ
ที่ทำให้พ่อแม่มาร้องกรรมาธิการ

คือเรารู้สึกว่ามันมีอีกหนึ่งช่องที่เรายังไปได้อยู่ใช่ไหม

ก็คือพอเห็นข่าวบอสวรยุทธ์ก็เฮ้ยมันมีกรรมธิการนี่

ถ้าสมมุติกรรมธิการใช้กับใครก็แล้วแต่ได้เราต้องใช้ได้
แต่อันนี้อาจจะไม่เหมือนกันตรงที่มันมันถูกกลับไปกลับมาโดยโดยขั้นตอนกฎหมายอื่นแล้วนะคะ
เพราะว่าตำรวจส่งอายการอายการสั่งไม่ฟ้อง
แล้วก็ตีกลับมาตำรวจตำรวจเห็นแย้งแย้งก็ส่งไปให้อายการอีก
ก็มีการสอบเพิ่มสอบเพิ่มอีกสุดท้ายสั่งไม่ฟ้องที่อัยการสูงสุด

เอาเบื้องต้นก่อนท่านไหนจะสะดวกเล่าบ้าง

คุณพ่อค่ะคุณพ่อดูข่าวจากกรณีบอสวรยุทธ์แล้วคุณพ่อคิดว่าอันนี้เรายังยังพอไปได้เหรอ
เพราะว่าอันนี้เขาใช้กลไกหมดแล้วนะ
ตำรวจอายการตำรวจอายการตำรวจอายการเนี่ยคือเขาแย้งกลับไปกลับมาหมดแล้วนะคะ
ก็ต้องบอกว่าผมก็ไม่รู้ขั้นตอนกฎหมาย
แต่ก็ไม่รู้จะทำไงเห็นข่าวออกแล้วก็คิดว่ามันยังมีหวังไงครับ
พออัยการสูงสุดตัดสินว่าไม่ฟ้องเนี่ย
มันพังทลายทุกอย่างครับผมความหวังทุกอย่างเลยที่มันยังพอมีหวังอะ

ทำอะไรไม่ถูกไม่รู้จะไปยังไงครับผม
ก็ไม่คิดจะก็ไม่รู้เหมือนกันจะทำยังไง
จนได้เห็นข่าวของของทางนี้แล้วครับ
ก็ทำให้เราจุดประกายเราอะ เรายังพอมีหวังนะ
ถ้าเราได้ได้ไปร้องเรียนได้ไปอะไรขอให้ได้ทำครับผม
ค่ะคือขอให้ใช้ให้หมดขอให้ใช้ให้ครบแบบนี้

คืออย่างที่บอกค่ะอาจารย์คือดิฉันไม่ทราบหรอกว่า
คดีของคุณวรยุทธ์เป็นแบบไหนนะคะแล้วจะถูกผิดประการใด
แต่ถ้าใช้ได้ดิฉันก็เชียร์ให้ทุกคนใช้เหมือนกัน
ก็ถ้าเผื่อถ้าเผื่อทุกคดีทำอย่างนี้จริง
กระบวนการอำนาจ ต้องไปเขียนวิอาญาใหม่ไหมครับ
เอ้าแล้วจะให้ใช้ได้อยู่คดีเดียวเหรอคะอาจารย์ ตอนตอนเนี้ย

มันไม่ควรจะมีผลเข้ามาเปลี่ยนแปลง

ถ้าอายการยังทำทุกอย่างถูกต้องอยู่นะครับ
เพราะฉะนั้นคำถามที่เกิดขึ้นก็คือว่า
เมื่ออัยการสูงสุดสั่งยุติไปแล้วเนี่ย
แล้วเพราะเหตุใดจึงกลับมามีการทบทวนอีกรอบหนึ่ง

นั้นต้องไปไล่ไทม์ไลน์กันแหละครับว่าตกลงแล้วกรรมธิการเนี่ย
ท่าน รับเรื่องร้องเรียนและท่านตรวจสอบอะไร
แล้วส่งกลับมาที่กรรมธิการส่งจากกรรมธิการมาที่
ทางสำนักงานอายการนี้ว่าอย่างไรและเกิดอะไรขึ้นในการที่มีการทบทวนตรงนี้
เพราะฉะนั้นตรงนี้ กรรมการในชุดที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงต่างๆ สามสี่ คณะเนี่ย
ถ้าตรวจสอบตรงนี้ออกมาปรากฏเนี่ยแล้วแถลงให้ชัด
มันก็จะเป็นคำตอบขึ้นว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
และคำถามที่ถามก็คือกรรมธิการเนี่ยท่านทำหน้าที่ตรวจสอบ
การปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการหน่วยงานต่างอะไรต่างก็ได้
แต่ว่าการที่ท่านตรวจสอบเนี่ยท่าน สามารถที่จะสอบพยานหลักฐานเพิ่มเติมได้หรือไม่
ตรงนี้ตรงนี้คือปัญหาครับถ้ามีพยานสมมติตามข่าวเดี๋ยวก็
มีพยานเพิ่มเติมอีกปากสองปากอะไรต่างเนี่ยส่งกลับมาให้ทางอายการ
อายการก็เลยไปสอบเพิ่มเติมไอ้พยานปากสองปากนี่ถามว่าอ่า
ใครเป็นคนมีอำนาจสอบสวนแล้วพยานนี้เกิดขึ้นได้แบบไหนอย่างไร
ค่ะแล้วการส่งเข้ามาเนี่ยทำให้ต้องมีการสั่งสอบเพิ่มเติม
แล้วตำรวจกลับไปสอบเพิ่มเติมอะไรมันวิ่งกลับมาในเส้นทางปกติ
เพราะฉะนั้นถ้าถ้าทำอย่างนี้ทุกเรื่องอย่างที่คุณจอมขวัญว่า
ทุกเรื่องก็กลายเป็นว่าถ้าอย่างนั้นผมไม่เห็นด้วยกับกระบวนการยุติธรรมในการที่จะสั่งฟ้อง
ผมจะไปทางกรรมธิการ เป็นเป็นดิฉันดิฉันก็ไปนะอาจารย์
ครับเพราะวันนี้วันนี้ที่ที่ผมพูดที่ธุรกิจบัณฑิต
ผมก็ยืนยันว่ากระบวนการตรงนี้ตามปกติเนี่ยมัน
มันไปถึง อายการแล้วร้องขอความเป็นธรรมแล้วทุกอย่างจบแล้วมันต้องเข้าสู่ชั้นศาล
แต่เรื่องนี้ผมมองว่ามันมีช่องทางพิเศษที่เป็นความรู้ใหม่ของผมด้วยเหมือนกันว่า
มันไปทางทางช่องทางกรรมธิการแล้วเลี้ยวกลับมา
เนี่ยคืออยากอยากได้ยินนักกฎหมาย
ใหญ่อาวุโสอาวุโสถามหน่อยค่ะว่าสงสัยเหมือนดิฉันไหมคะ
ก็ก็นี่ไง ดิฉันไม่เคยเห็นว่ามันจะจะขนาดนี้อะค่ะ

ถ้าเรายอมรับในกระบวนการเหล่านี้ขึ้นมาทุกอย่างมันก็จะต้องวิ่งไปแบบนี้หมด
และกรรมธิการเนี่ยอาจจะต้องต้องกลับมาก็ต้องต้องฝากกรรมธิการชุดปัจจุบันที่จะไปที่ไปสอบถามกรรมการชุดในอดีตนะครับ
ว่าตกลงแล้วกรรมการชุดในอดีตท่านทำแบบไหนอย่างไรทำไม
ปรากฏแบบนี้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นถ้าถ้ายอมรับโมเดลตัวนั้นว่าเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการยุติธรรมได้
ต่อไปเวลาร้องตำรวจอายการร้องขอความเป็นธรรมแล้ว
อย่าลืมไปดูกรรมธิการด้วย อาจารย์แต่เดี๋ยวนะคือเรียนคิดเผื่อไว้นะคะ
ชาวบ้านอย่างคุณพ่อคุณแม่ที่มาเมื่อวานก็จะเป็นชาวบ้านเลย

เวลาเขาพูดกันในสภาเขาใช้คำแบบนึง
เวลานักกฎหมายคุยกันก็ใช้คำแบบนึงเนี่ยนะคะ
คือดิฉันก็กลัวว่ามันจะเกิดแบบนี้ค่ะว่า
มันไปเทียบกันไม่ได้คดีคุณวรยุทธ์เขาไปร้อง
เพื่อให้มีการตรวจสอบการใช้
คือมันจะเป็นภาษากฎหมายในการอธิบายอาจารย์

เอ้ยเขาไม่ได้ร้องเหมือนคุณอันนี้อายการใช้ไปหมดแล้ว

ก็คือสงสัยว่ากระบวนการสั่งคดีตรงนั้นยุติเนี่ยชอบหรือไม่

กรรมธิการก็อาจจะเรียก บุคลากรที่เกี่ยวกับเรื่องการสั่งคดี
เข้ามาสอบถามว่ากระบวนการถูกหรือไม่ถูกกันแบบไหนอย่างไร
ถ้าเห็นว่ากระบวนการไม่มีข้อบกพร่องก็แปลว่ายุติตามนั้นครับ
แต่ถ้ากระบวนการบกพร่องก็ต้องสอบถามว่าตกลงแล้วมันบกพร่องตรงไหนอย่างไร
มีใครต้องรับผิดชอบหรือไม่ไม่ใช่สอบพยานเพิ่มเติม
งั้นแสดงว่าถ้าสมมุติดิฉันคือดิฉันก็ยุคุณพ่อคุณแม่เมื่อวานนี้นะคะ ครับ
คือถ้าคุณพ่อคุณแม่ยังสงสัยแล้วมันคาใจอยู่
แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยบางอย่างเรามั่นใจมากว่ามันจะเป็นจุดเปลี่ยนของคดีได้

ใช่ไหมอาจารย์เพราะมันสร้างมาตรฐานมาไว้แล้วนี่ คือคือไปร้องได้ ร้องได้
ตรวจสอบได้แต่ว่าตอนนี้ผมยังแปลกใจว่ามันมีพยานหลักฐานใหม่ขึ้นมา
อันนี้อันนี้แปลกใจเลย

ใช่แต่ว่าของคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ของที่มาเมื่อวานนะครับ
กรณีน้องตายเนี่ยต้องเรียนว่าเรากลับไปหลักกฎหมายเดิมก็ได้
หลักกฎหมายเดิมคดีคดีของคุณวรยุทธ์เนี่ย
อันนี้ก็แปลว่า ถ้าอายการสั่งไม่ฟ้องแล้ว
นักกฎหมายจะบอกถ้างั้นกลับไปให้ผู้เสียหายฟ้องสิ

ผู้เสียหายที่ฟ้องก็จะต้องเป็นบุพการีผู้สื่อสันดารอะไรต่างเนี่ย
มาไล่เลียงแล้วก็สามารถที่จะเป็นผู้เสียหายฟ้องคดีได้
อาจารย์เมื่อวานทนายนิติธรนะคะเราเชิญมานั่งฟังแล้วก็ให้ความเห็น ครับ
ทนายเจมส์นะคะก็บอกแบบนี้บอกว่าผู้เสียหายยังฟ้องเองได้ครับ
แต่เข้าใจชาวบ้านอย่างเราไหมอาจารย์มันยากนะมันเหนื่อยนะ
แต่คดีคดีของคุณบอสที่เกิดขึ้นเนี่ย
ผู้เสียหายที่ดำเนินคดีอาญาอันนั้นเป็นประเด็นปัญหาเลย
คือมันไม่ผู้เสียหายที่เป็นพ่อแม่ตัวตามกฎหมาย
พ่อแม่ปู่ย่าตายายทวดลูกหลานเหรนหรืออะไรพวกนี้
แต่ว่าคดีนี้คุณพ่อคุณแม่ของของตัวน้องที่เสียชีวิต

ทีนี้กรณีอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยอยากจะเรียนว่า
ถ้าเป็นกรณีที่เป็นผู้เสียหายยากไร้และไม่รับความเป็นธรรมนะครับ

เราก็จะรับเรื่องตรวจสอบแล้วประสานงานให้

ถ้าพยาหลักฐานที่ได้มันเพียงพอที่จะฟ้องร้องดำเนินคดีได้
อันนี้ทางเนติบัณฑิตสภาก็จะสามารถให้คุณพ่อคุณแม่นี่แต่งทนาย

แล้วทีนี้เราก็จะยื่นฟ้องไป
หลังจากนั้นก็จะมีการหมายเรียกสำนวนสอบสวนทั้งหมด

แล้วก็สำนวนที่สั่งฟ้องสั่งไม่ฟ้องกลับมาประกอบ
พยานหลักฐานที่เกิดขึ้นก็คือภาพวงจรปิดใช่ไหม
สีรถที่เกิดขึ้นลักษณะการชนค่ะ
แต่ทั้งหมดต้องบอกว่าการที่จะดำเนินคดีได้หรือไม่เนี่ย
พอไปฟ้องร้องถึงชั้นศาลต้องดำเนินคดีโดยรวบรวมพยานหลักฐานพิสูจน์จนสิ้นสงสัย
ถ้ามีเหตุอันควรสงสัยต้องยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลย
เรื่องนี้เกิดขึ้นนานพยานหลักฐานแค่นี้เพียงพอหรือไม่
แต่ถ้าไม่เพียงพออาจจะต้องปรึกษาคุณพ่อคุณแม่อีกทีหนึ่งว่า

คือที่ที่ดึงเรื่องนี้ขึ้นมาเพราะว่าเมื่อวานคดีที่คุณพ่อคุณแม่เขามาร้องเนี่ยนะคะ
ก็เพราะว่าเขาดูคดีของคุณบอสวรยุทธ์นี่แหละนะคะคุณผู้ชม
แต่อย่างที่บอกคือคุณพ่อคุณแม่ยังมีช่องอยู่แต่ถ้าว่ากันตามตรงนะคะ
อย่างเราเรามันจะเสียเวลาเสียทรัพย์เสียเสียหลายอย่างเพื่อที่จะดำเนินคดีเอง
ทีมงานจะโทรไปหานะคะไปที่เนติบัณฑิตยสภาขอพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมา
ฉันจะถามอาจารย์สมบัติอาจจะตอบได้หรือ ไม่ตอบหรืออยากจะตอบแต่ตอบไม่ได้
ศาล อายการตำรวจสภาเนติบัณฑิตยสภาสภาทนายความ
คำถามคือนี่คือมาตรฐานใหม่ในการที่วงการนี้จะใช้ในการสู้คดีหรือเปล่า

คุณผู้ชมคะที่ฉันลองตั้งคำถามในฐานะที่ดิฉันเป็นชาวบ้านนะคะ
ก็ไม่ได้มีความรู้กฎหมายอย่างชัดเจนนะคะ
เราก็ย่อมจะคิดได้ว่าถ้า เราเกิดปัญหาขึ้นเป็นคดีความเราไม่เราไม่มีทนายเก่ง
เราไม่ค่อยรู้กฎหมายเรามีเงินไม่มากที่จะจ้างนะคะ
อาจารย์เข้าใจคำนี้เนอะมันเป็นคำที่ถูกพูดอยู่แล้วจากคดีนี้นะคะ
อาจารย์คิดว่ามันกำลังจะถูกหยิบขึ้นมาเป็นมาตรฐานในการใช้งาน
ในการสู้คดีในบ้านเราไปแล้วหรือเปล่าคะ
คือดิฉันไม่ได้เพิ่งรู้สึกในคดีนี้หรอกคุณผู้ชมก็เช่นกัน
มันตั้งกี่คดีแล้วอะใช่ไหมคะแต่คดีนี้อาจจะกว้างขวางสักหน่อย
คือมันคงไม่ใช่มาตรฐานที่จะเป็นมันจะเรียกยังไง
อันนี้คงไม่น่าจะใช่นะครับ
เพียงแค่ว่าวันนี้เริ่มมีหลายคนที่ถามเหมือนกันว่า
ถ้ารู้จักกันอะไรอย่างไรเนี่ยทุกอย่างทุกอย่างเหมือนกับจะสะดวกไปหมด
มันก็เลยถูกตั้งคำถามว่าเอ๊ะลักษณะของเรื่องที่มันเกิดขึ้นตอนนี้
อันนี้ก็ยากที่จะตอบนะครับว่าเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวอะไรอย่างไร
เพราะฉะนั้นก็ต้องฝากกรรมธิการกรรมการสามชุดนะครับที่จะสอบข้อเท็จจริงเนี่ย

แม้กระทั่ง ผมไปเสวนามาเมื่อวันละปีเนี่ย
มันก็ได้เรื่องราวหลายเรื่องเหมือนกัน
อย่างตำรวจท่านก็จะมีมุมมองของท่านอีกมุมหนึ่ง
ว่าเรื่องทำสำนวนสืบสวนสอบสวนนี้ไม่ยากเลย
คำว่าเมาหรือไม่เมาเนี่ยง่ายนิดเดียว
อย่ามาดูไอ้ตอนที่ไปตรวจตอนจบสิ
มันย้อนกลับไปตอนต้นได้ไหมว่าขับรถจากที่ไหน
ไปงานเลี้ยงที่ไหนอยู่กับใครสั่งอะไร
มันจะย้อนกลับไปมันมันสามารถย้อนได้หมดเพราะฉะนั้น
การทำสำนวนสืบทำสำนวนสอบสวนเนี่ยมันมองภาพรวมแล้วดึงพยานหลักฐานต่างๆทั้งหมดเข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องนี้มันก็จะจะออกมาได้ แต่ปรากฏว่า คดีนี้ตั้งแต่เราเห็นภาพแรกนาทีแรกเลยใช่ไหม
มันก็ยังมีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันมันเกิดอะไรผิดปกติอยู่เหมือน

ตั้งแต่วันแรกเลยที่เกิดเหตุขึ้นเนี่ย
แล้วตำรวจก็ไปยืนอยู่หน้าบ้านแต่ไม่เข้าไป
มีตำรวจที่เข้าไปนะ มีตำรวจที่เข้าไป ตำรวจที่เข้าไป
แล้วก็มีเอาพ่อบ้านออกมา ตำรวจที่เข้าไปก็คือตำรวจที่อนุญาตให้เข้าไป
คนที่เข้าไปก็คือคนที่เขาอนุญาตให้เข้าไป
แต่นายตำรวจใหญ่ไม่เข้าไปอ่าเข้าใจค่ะเห็นไหมครับ
เพราะฉะนั้นผมก็ดูจากรายการคุณจอมขวัญนี่แหละ
ก็จะมีการตอบว่าเอ๊ะตัวท่านเองมายืนตรงนั้นเท่ากับแทนหมายอยู่แล้ว
ทำไมต้องรอหมายแล้วมันมีเหตุเหมือนจะหลบหนี
แต่บอกว่าไม่หลบหนีเพราะว่าเอามาสองกองร้อยมาล้อมไว้ยังไงก็ไม่หนี
ไม่หนีข้างหน้าแล้วออกข้างหลังหรือเปล่าหรือไปทางไหนได้
คือแต่แต่เสริมอาจารย์สมบัตินิดเดียวค่ะ
คือมันดันมีประเด็นเรื่องการตรวจแอลกอฮอลตอนเย็น
แล้วพอทดกลับไปตอนเวลาเกิดเหตุมันทำให้ไม่สามารถจะตั้งข้อหาเมาแล้วขับได้
มันเลยเป็นวลีที่บอกว่าเมาหลังขับ
แต่ถ้าสอบสอบไปย้อนกลับไปเห็นไหม
นี่กำลังจะถามอาจารย์ว่าจริงแล้วเนี่ยที่อาจารย์สมบัติบอก
คือว่าจริงมันไม่ได้ต้องตั้งต้นตั้งแต่ตอนที่เหตุชนนะ
มันต้องย้อนกลับไปตอนก่อนหน้านี้อีก ถูกไหมคะ ใช่

การที่ตรวจสอบข้อที่จริงในเชิงคดีทั้งหมด
โดยหลักของกฎหมายทั้งหมดในการชั่งน้ำหนักเนี่ย

แล้วก็ย้อนกลับไปดูก่อนเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุ
แล้วต่อภาพทั้งหมดมันจะได้คำตอบว่าขณะเกิดเหตุมันเกิดอะไรขึ้น

และตอนนี้ ประเด็นที่ที่ อาจจะเปิดประเด็นไปแล้วล่ะในเวทีอื่น
สรุปให้สอบสวนดำเนินคดีกันใหม่อีกรอบหนึ่ง ค่ะ
แล้วประเด็นต่างที่เกิดขึ้นต้องฝากว่า

แล้วขอมาตรฐานอย่างคดีน้องที่พูดเมื่อสักครู่เนี่ย
ต้องสอบให้สิ้นสงสัยนะฮะ
ถ้ายังคงมีเหตุอันควรสงสัยอยู่เนี่ย
ไปถึงศาลศาลจะยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลย
ซึ่งตรงนี้มันมันเห็นร่องรอยบางอย่างแล้วล่ะว่า

ผมก็ไม่มั่นใจว่าศาลจะพิจารณาลงโทษหรือไม่

การที่ตำรวจคนหนึ่งเคยใช้ร้อย

ไม่ใช่มีประโยชน์ต่อผู้ตายนะคะ

ไม่ได้มีประโยชน์ต่อผู้เสียหายใน คดีนะคะครับ
อาจจะเป็นประโยชน์ต่อคนที่เป็นผู้ต้องหาในคดีด้วยซ้ำไป

แล้วเรื่องนี้เวลาทำสำนวนสอบสวนถึงบอกว่าถ้าสมมุติสั่งให้ดำเนินการสอบสวนดำเนินคดีใหม่
พนักงานสอบสวนกับพนักงานอายการต้องพิจารณาตรงนี้เป็นอย่างหนักเลยว่า
สุดท้ายพยานที่เข้ามาใหม่ต้องไม่มีช่องว่างช่องโหว่จนกระทั่งเกิดความสงสัย
เดี๋ยวกระบวนการยุติธรรมเราจะถูกโยนไปที่ชั้นศาลแล้วศาลก็จะกลายเป็นคนที่ต้องตอบคำถามอีกว่าทำไมท่านยกฟ้อง

แต่จริงแล้วก่อนมาที่นี่เนี่ยผมคุยกับตุลาการอาวุโสบางท่านนะครับ
ท่านบอกว่าถ้าเป็นตัวท่านเองเนี่ยท่านจะมองอีกมุมหนึ่ง
ท่านจะมองว่าพยานที่พูดครั้งแรกใกล้ชิดเหตุการณ์น้ำหนักตรงนั้นน่าเชื่อถือ
แล้วถ้าพยานหลักฐานพืชเหตุแวดล้อมมาประกอบทั้งหมดคดีนี้อาจจะลงโทษได้ก็ได้
คุณผู้ชมคะเรายังต้องตามคดีนี้ต่อนะคะคดีนี้ไม่ใช่เพียงคดีนี้นะคะ
แต่คดีนี้กำลังจะบอกคนทั้งสังคมว่ามาตรฐานของกระบวนการยุติธรรมของไทย จะเอายังไงต่อ
และนี่ไม่ใช่คดีแรกที่มีคำถามเกิดขึ้นในสังคมนะคะเราจะยังตามคดีนี้ต่อค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์สมบัติที่ทำให้ลำบากใจอีกรอบนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณค่ะอาจารย์